ต่อที่เหตุการณ์บานปลายที่มันเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ

แท็กซี่คันหนึ่งขับมาไปเหยียบสายยางเขา

พี่เป็นตำรวจจริงไม่ใช่ ผมต้องผมผมถ่ายอยู่แล้ว ผมขอโทษพี่ยัง ผมก็บอกเออพี่ขอโทษ ถ่ายทำไม
พี่อะไรเลยมึงกู เอ้าก็ผม

จอดที่อื่น เดี๋ยวก็ทะเลาะกัน รู้คือรู้เรื่องกัน ไปจอดที่อื่นลงไป ก็พี่พี่มาใส่ผมก่อน เออ พี่ต้องให้เกียรติก่อนก่อนให้คนอื่นให้เกียรติอะผมจะบอก
ให้ โธ่ ไม่ต้องไม่ต้อง ไป เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ก็รู้ไป รู้ก็รู้ไป โธ่พูดจา เป็นตำรวจซะเปล่า

ว่าตำรวจเอาปืนมาขู่เขาด้วยนะแท็กซี่คัน